ตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะเข้าตลาดไปเช็คราคาสินค้ากันนะคะ วันนี้ดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนนะคะเนื้อสัตว์วันนี้หมูเนื้อแดงหนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมสะโพกไก่แปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมและก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะมาดูราคาผลไม้กันบ้างแตงโมจินตราวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
มะม่วงน้ำดอกไม้สุก ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัมอยากกินเชียส้มโชกุนนะคะ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ส่วนเงาะโรงเรียนอยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมอา